ไปดูกันที่จังหวัดอ่างทองค่ะมีผู้โชคดีที่เขาถูกรางวัลเนี่ย
เขาไปแก้บนที่วัดหนองเต่านะคะบรรยากาศสนุกสนานมาก
เพราะว่ามีการตีกลองยาวด้วยการแก้บนแบบนี้ โอ้โหรัวเลย

เห็นแบบนี้อย่าเพิ่งคิดนะคะว่าชาวบ้านเขามีงานมงคลงานรื่นเริง
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ที่ฉันบอกไปเมื่อสักครู่ก็คือเป็นการแก้บนด้วยขบวนแห่กลองยาวนั่นเองค่ะ
ที่บริเวณวิหารแกลบวัดหนองเต่าตำบลบางพลับอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนั่นเอง
โดยนางขวัญจิตแก้วมานะคะซึ่งถูกรางวัลในงวดที่ผ่านมาได้เงินไปกว่าแสนบาทเลย
ยังเป็นการช่วยสร้างความคึกคักสนุกสนานให้กับชาวบ้านอีกกว่าสองร้อยคน
ที่มาส่องหาเลขเด็ดกันในช่วงกลางค่ำกลางคืนแบบนี้

และ ศูนย์ หก หนึ่ง ฟังอีกครั้งนะคะ ศูนย์ ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง ค่ะ
ที่บอกฟังอีกครั้งเนี่ยยังไม่ออกนะครับ

อย่าเพิ่งตีงมงายไปเชื่อยังไม่ออก
อันนี้เป็นเลขที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเขามองเห็นกันแบบนี้

บางคนก็อาจจะไม่ได้เห็นเลขนี้ก็ได้นะ
บางคนอาจจะเห็นกลับด้านกันไปหรือเปล่า

หมายถึงคนที่เห็นไม่เกี่ยวกับคุณคุณต้องอ่านต่อ
โอเคค่ะขณะที่นางจำนงพนารอดนะคะถูกรางวัลนับหมื่นบาทเลย
งวดที่ผ่านมาก็เดินทางมาขอเลขเด็ดอีกครั้งหนึ่งด้วย

วันนี้กำลังจะมาหาเลขใหม่

วันนี้ก็เลยคณะจังหวัดลบบุรีก็เอากองยาวมาแก้บน
ลำกองยาวด้วยแล้วก็อาจจะได้โชคทุกคนค่ะ
นี่คือตัวอย่างของผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนเกี่ยวกับตัวเลข

ใช่แล้วก็กลับมาใหม่อีกรอบหนึ่ง ค่ะ
อันนี้ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์ใครจะทำตามได้ไม่ว่ากันนะคะ

เป็นวิหารเก่าที่ร้างอยู่กลางป่ามานานกว่าร้อยปีแล้ว
ก่อด้วยอิดแล้วก็หลังคาซุดโทรมเสียหายนะคะ
มีต้นโพและต้นไสขนาดใหญ่ขึ้นอยู่ตรงกลางวิหาร
ส่วนที่ด้านหน้าตรงทางเข้าประตูวิหารจะมีรูปปั้นเต่าขนาดใหญ่ค่ะ
ขณะที่ด้านข้างนะคะจะมีพระพุทธรูปปั้นอายุเก่าแก่
นี่เป็นรูปปูนปั้นเต่านั่นเองนะคะ
นอกจากนี้ค่ะยังมีเรื่องราวลี้ลับอาถรรพ์ในช่วงค่ำคืนด้วย

เราจะได้ตื่นเต้นกับการเรื่องเล่าลี้ลับ

ไม่มีดีกว่า ฟังดิฉันเล่าธรรมดาดีกว่า
ไปฟังเรื่องอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นนะ
เขาบอกว่าคือเขาจะได้ยินเสียงวงดนตรีปีภาษบันเลงอย่างไพร้อ
แล้วก็ดังกึกกล้องไปทั่วทั้งบริเวณเลยนะคะ
พร้อมทั้งมีผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงแต่งกายชุดไทยสวยงาม
เดินออกมาจากภายในวิหารนี้
แล้วก็ร่ายรำกันอย่างสวยงามด้วย
ที่บริเวณด้านหน้าวิหารอีกด้วยค่ะ

คนเห็นเขามีปฏิกิริยาไงเมื่อเห็นภาพแบบนี้แล้ว

ถ้าเห็นออกมาไล่ลำกันเยอะแบบนั้น
คุณจะรำด้วย วิ่งสิครับจะอยู่ทำไม
แต่พี่นักข่าวเราถ่ายมาได้บรรยากาศมากเลยนะ
นี่ขนาดนั่งดูอยู่หน้าจอยังรู้สึกแบบอุ๊ย

เพราะว่ามันเป็นวิหารร้างค่ะ
แล้วก็ที่คึกคักเนี่ยก็ในช่วงนี้แหละค่ะ
กลางเดือนกับต้นเดือนแบบนี้ก็จะคึกคักไม่ค่อยร้างเท่าไหร่